ข่าวต่อไปอย่ามาขึ้นเสียงกับผม
ใครคุณพูดถึงใครคุณพูดถึงใคร ศิระเจนจาคะ
จะบอกว่าประโยคเดียวดังชั่วข้ามคืนเลยนะคะ
สำหรับสสศิระเจนจาคะจากกรุงเทพมหานครเขตเก้า อืม
หลักสี่จตุจักร แต่ไปดังที่ภูเก็ต แต่ไปดังอยู่นู่น
คุณผู้ชมเป็นเหตุวิวาทะกับตำรวจนะคะ
หลังจากที่ลงพื้นที่ไปทวงคืนผืนป่าที่ภูเก็ต
ให้กับชาวภูเก็ตแล้วไปปะทะคารมกับพันธ์ตำรวจโท
ประเทืองผลมณะเป็นรองผู้กำกับสพกรณนะคะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมพักพลังประชารัฐ
ระหว่างรอพลเอกประวิทย์วงสุวรรณประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
ขึ้นเวทีมันมีแก๊ปว่างอยู่นิดนึงค่ะ

ก็เลยเปิดโอกาสให้คุณศิระได้ชี้แจงเขาว่าอย่างไรบ้าง

เหตุการณ์ที่ ในคลิปเนี่ยผมเป็นคนเผยแพร่เอง
ไม่มีใครตัดต่อนะครับเราจะแสดงให้เห็นว่า
สิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็ไป ลงพื้นที่
แล้วก็ทางตำรวจ ได้
อย่างไรก็ไม่รู้นะครับก็เราเราไม่ว่ากัน
สุดท้ายเนี่ยเราก็คุยกันแต่เสียงผมดังมาก
เนี่ยวันนี้ก็ยังดังถ้าหากเหตุว่า

คิดว่าผมเป็นคนดุเดือดหรืออะไรเนี่ย

แต่ถ้าประชาชนไม่สบายใจนะครับ
ผมขอโทษนะครับแล้วมี
ขอโทษคนประชาชนทั้งประเทศนะครับ ยกมือไหว้ด้วย

ข้าราชการตำรวจทั้งหมด
เนี่ย มันเป็นกระแส ตีกลับมากเลยนะ ถ่าย เองโพสต์เอง โดน ด่าเองนักเลง พอ คือถ่ายคลิปนี้กะ ว่าจะลงโซ เชียล ประจาน ตำรวจ เหตุการณ์ที่ ใน ช่วง การ การ เรียน ไม่มีอะไรทำ อาจารย์ก็แสดงให้เห็นว่า สิ่ง ที่เราทำ คือถ้าจำได้
แต่สิ่งที่ตีกลับคือตัวเองนั่นแหละโดนด่า
คลิปเขาพูดว่าถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
จริงคราวหลังเวลาเขาลงพื้นที่เขาพกไมค์ติดไปด้วย
และอย่างที่ทราบดีว่าเขาเป็นสอสอกรทมของหลักสี่

ชาวหลักสี่ก็เลยโอ้โหในโซเชียลนะ
เดี๋ยวหลักสี่ก็เดือดร้อนเยอะเหมือนกัน
มาแก้ปัญหาให้คนหลักสี่พื้นที่คุณก่อน
ค่อยลงไปภูเก็ตเออชาวบ้าน ภูเก็ตเองก็บอกไงว่า

แล้วสสภูเก็ตก็เป็นสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
คุณไม่ประสานกันเหรอคุณทำงานภายในพักเดียวกัน
รองโฆษกบอกว่าจริงแล้วการทำงานของศิราเจนจาคะ
ซึ่งเป็นสสกรุงเทพ ไม่มีนโยบายนะ

นายกรัฐมนตรีเมื่อวานออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
นายกบอกว่าก็ไม่เห็นด้วยหรอกกับพฤติกรรมแบบนี้นะ

ใช่คุณผู้ชมทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมฝ่ายค้านกันหน่อย
มีประเด็นเหมือนกันหลังจากที่เมื่อวานนี้
มีกระแสข่าวออกมาหนาวหูเลยนะคะว่า
พักเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
จะมีการย้ายโอนจากสังกัดอยู่ฝ่ายค้าน
คือมีการออกมายอมรับเลยว่ามีจริง
จะมีการย้ายโอนจากฝ่ายค้านไปสู่พักร่วมรัฐบาล

คือสสพักเศรษฐกิจใหม่มีทั้งหมดหกคน
ตอนนี้ก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่า
มีสี่คนที่จะไปร่วมกับพักรัฐบาล
แต่แน่นอนนะคะว่าสองคนที่ไม่ไปก็คือ
นายนิยมวิวัฒดิตกุลเป็นรองหัวหน้าพัก
แล้วก็คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะคะ
จะยังทำงานกับฝ่ายค้านต่อไปนะ
ที่เหลือก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งหนุนลุงตู่แทน
ใช่เดี๋ยวนี้จะมีการแถลงวันที่ยี่สิบสองนี้นะคะ
คือถ้าจำกันได้ประเด็นเรื่องของการย้ายพักย้ายฝากย้ายฝั่งเนี่ย
มีมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ประกาศผลการเลือกตั้งซะด้วยซ้ำ